ไม่ใช่มนุษย์ทำกับเด็กได้อย่างนี้
ท่านผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ถ้านับเป็นวันตั้งแต่วันที่เด็กหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันนี้คือวันที่ห้าสิบห้าวันที่ห้าสิบห้าซึ่งยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้นะฮะ
เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟพบศพสิบสี่พฤษภาคม
ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านนะฮะ
ใครคือคนร้าย มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะ อืม

ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปสิบสี่พฤษภาคมวันพบศพน้องชมพู่นะ
วันนั้นนะช่วงค่ำเนี่ยที่เขาขึ้นไปดูกัน
หลังจากบอกว่าเจอรองเท้าแตะเด็ก ค่ะ
พอหาไปหามาเอาเจอศพเด็กนะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
วันนั้นก็ขึ้นไปด้วยเพราะว่าไปทำข่าวอยู่
มีชาวบ้านที่เขาไปเจอไปคนแรกเลยไปถึงจุดเป็นคนแรกเลย
แทบจะเป็นคนที่หนึ่งเลยเนี่ยคือลุงสมบัติ อ่า
ลุงสมบัติเชื่อไหมครับวันนี้ลุงสมบัติเพิ่งถูกเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ

จะเริ่มใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่เนี่ยฮะ ตำรวจมาเก็บตัวอย่างน้ำลายจากกระพุ้งแก้ม อ่า ห้าสิบห้าวัน คือไม่ ผ่านไปแล้ว
มาเก็บรอบสองรอบสามรอบสี่นะ

ครั้งแรก ลุงสมบัติบอกลุงก็ไม่เครียดหรอกก็เข้าใจว่าอาจจะรายชื่อตกสำรวจมั้ง

หรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าตำรวจเขาเพิ่งมาขอเก็บตัวอย่างดีเอนเอวันนี้

ลุงก็ไม่มีปัญหาลุงก็ให้เก็บไปนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วที่ผ่านมาลุงสมบัตินี่ไม่เคยให้สัมภาษณ์กับใครเลยนะฮะ
ว่าวันนั้นเนี่ยที่ขึ้นไปเจอแบบไหนอะไรยังไงตอนพบศพน้องชมพู่เนี่ย
มีกี่คนอยู่แบบไหนเจอใครอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรกที่แรกนะฮะ
ท่านผู้ชมอาจจะเอ้าก็ห้าสิบห้าวันแล้วรู้ไปก็ไม่เห็นจะตื่นเต้นอะไรยังไง
แต่นี่ฮะที่คุณกิติศักดิ์ได้ข้อมูลจากลุงสมบัติเนี่ย
แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลจากลุงสมบัติเพิ่มเติมเนี่ย
ว่าอาจจะให้ไปบ้างแล้วเนี่ยนะอาจจะให้ปากคำไปแล้วล่ะ
ลุงสมบัติบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลุงสมบัติบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
เขาได้ขับรถกระบะออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไปซื้อผลไม้ที่อำเภอดงหลวง มีพยานเป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้แล้วก็เห็นชัดเจนได้
มีชาวบ้านด้วยนะครับที่เห็นกันเพราะว่าไปซื้อผลไม้
หลังจากนั้นนะครับก็รับผลไม้แล้วก็ไปขายตามเส้นทางก็ขายไปเรื่อยนะครับ
จนกลับมาถึงบ้านที่กกอกเนี่ยประมาณช่วงบ่ายก็มารู้เรื่องน้องชมพู่หายตัวไป
ก็เลยออกช่วยตามหาแล้วช่วยตามหาทุกวันจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
พฤษภาคมที่ลุงสมบัติคือชาวบ้านคนแรกเลยนะที่ไปเจอศพน้องชมพู่เนี่ยบอกว่า
แบบนี้ ค่ำวันนั้นนะสิบสี่พฤษภาคมหลังจากที่มีคนแจ้งว่า
เจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่อยู่แถวภูเหล็กไฟก็
พากันขึ้นเขาไปเพื่อจะไปหาตามจุดที่พบรองเท้าแตะว่า
เด็กจะอยู่ตรงไหนโดยชุดของลุงสมบัติเนี่ยไปกับชาว
บ้านสิบกว่าคน ออกเดินหาแบบเรียงหน้ากระดานนะฮะ แต่
จู่นะครับตอนที่เดินหาไปนะ มีคนที่อยู่ในชุดนี้
คนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่างูเจองู
คือตอนนั้นเห็นรองเท้าแตะแล้วแต่ยังไม่เจอน้องชมพู่
ออกเดินหน้าเรียงหากันแบบหน้ากระดาน

กว่าคนที่เดินแบบเรียงหน้ากระดานกระเจิงฮะ
ตกใจกันหมดกลัวงูนะครับ
ลุงสมบัติก็ตกใจก็แตกแถวกันไปหมดนะฮะ
แต่ไอ้ตอนที่เจองูแล้วตกใจแตกแถวกันนี่แหละ

ลุงสมบัติเนี่ยไปเจอศพน้องชมพู่

คือต่างคนต่างวิ่งหนีงูไงกระโดดหลบงูไง
ลุงสมบัติหลบไปหลบมาหันมาเอ้า
ไปเจอน้องชมพู่แต่คือน้องชมพู่เนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่
ตรงจุดบนภูเหล็กไฟนะครับ
ก็เลยกลายเป็นทำให้ลุงสมบัติเนี่ย
คือคนแรกที่พบศพน้องชมพู่
พอเห็นศพน้องชมพู่ลุงสมบัติก็ตะโกนบอกทุกคนว่า
เจอน้องชมพู่แล้วแต่ว่าเจอน้องชมพู่เจอเป็นศพ
นะฮะอ่าแล้วก็เห็นลุงพลที่ตามมาใกล้ใกล้กันเนี่ย
หลังเนี่ยไม่ไกลกันมากเนี่ย
พอได้ยินเสียงตะโกนว่าเจอชมพู่แล้ว
ชมพู่เป็นศพชมพู่ตายแล้วเนี่ย
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เขาก็วิ่งมาถึง
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ตอนเห็นศพหลานสาว
ค่ะ ลุงสมบัติบอกว่าตอนนั้นตกใจนะฮะ
แต่เท่าที่สังเกตที่ศพของน้องชมพู่เนี่ย
คืออยู่ในสภาพที่เปลือยนะฮะ

ที่ขามีร่องรอยลักษณะเหมือนกับถูกทำร้าย
ส่วนจุดอื่นอื่นของร่างกายไม่ทันได้สังเกตนะฮะ
เพราะว่ามันมืดนะครับแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่มาด้วย
นี่คือสิ่งที่นายสมบัติเห็นแล้วจำได้
แล้วบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ซึ่งนายสมบัติเนี่ยยอมรับว่าวันนั้นนะ
ไม่ทันได้สังเกตอย่างถี่ถ้วน
ว่ามันจะมีพยานหลักฐานร่องรอยอะไรยังไง
ในศพเด็กหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงหรือไม่
เนื่องจากมันเป็นตอนกลางคืนแล้วด้วยมันมืดแล้ว

เห็นงูแล้วก็แตกพระกระดอก ผมก็ไปเจอเลย
งูก็เลยแตกพลั่กเลย จากนั้นพอคิดว่าเป็นงูใช่ไหมครับ ครับ

นั้นนะครับ ตอนนั้น สภาพเป็นยังไงเห็น
สภาพมันเหมือนร่างกายก็เปื่อย
แล้วก็มีบาดแผลตามแข้งขา
ที่ขาครับ เป็นลักษณะยังไงบาดแผล
มันเหมือนกับรอยขีดขวนรอยไม้รอยอะไรขีดขวนนะครับ
คุกเข่าร้อง ตรงนั้นครับ ตอนนั้นที่พี่เจอเจอศพน้องนี่พี่ ได้ตะโกนบอกว่าเจอน้องแล้วอะไรแบบนี้ ครับผมบอกโอ้ยเจอแล้วผมก็

คือนายสมบัติบอกว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่ารายชื่อของเขาตกหล่นหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีพยานชัดเจนสิบเอ็ดพฤษภาคมไปซื้อผลไม้ไปขายผลไม้

มีคนเห็นค่ะจากนั้นมาช่วยหาแล้วก็สิบสี่พฤษภาคมก็ไปเจอศพเด็ก
ใช่ค่ะทีนี้หนึ่งในทีมที่ขึ้นไปค้นหาชุดแรกแรกพร้อมกับลุงสมบัติเนี่ยมีคนนึงคือลุงถ้วยนะคะ
ขึ้นไปเป็นชุดแรกแรกแล้วก็เจอศพน้องชมพู่เป็นชุดแรกอีกเหมือนกัน
ถ้วยก็เล่าเรื่องคล้ายกันนะคะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
เล่าให้ฟังช่วงค่ำวันที่สิบสี่พฤษภาคมย้อนกันกลับไปเนี่ย
ช่วงที่เจอรองเท้าน้องชมพู่ลุงถ้วยเล่าบอกว่าค่ำวันนั้น
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านกกอกมาขอความร่วมมือให้ชาวบ้านผู้ชาย
หมู่บ้านกกตูมและหมู่บ้านกกอกเลย
รวมตัวกันขึ้นไปบนเขาเพื่อกระจายกำลังค้นหา
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนคิดอย่างเดียวเลยว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่ที่ไหนสักแห่ง
และยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเจอรองเท้าน้อง
ก็ไม่คิดนะคะว่าจะไปเจอน้องในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
ถ้วยเล่าว่าลุงสมบัติเนี่ยเดินขึ้นไปเป็นคนแรก
ตามมาด้วยลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่แล้วก็ตอบมาเป็นตัวเขา
แล้วก็เป็นชาวบ้านคนอื่นตามหลังกันมาประมาณสักยี่สิบกว่าคนได้
ตามมาด้วยกลุ่มของเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็สื่อมวลชน
ระหว่างเดินขึ้นไปบนเขาเจองูจริงค่ะ
ถ้วยก็ยืนยันอีกเสียงว่าเจองูแต่เป็นงูตัวเล็กแหละ
ทุกคนก็พากันไล่งูไปแล้วอยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงลุงสมบัติตะโกนขึ้นมาว่า

เนี่ยค่ะวันค้นหาเนี่ยคือลุงถ้วยเนี่ยเดินตามกันไป
แล้วก็พยายามค้นหานี่ทำสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อจะได้ไม่หลงนะคะ
แล้วก็เจองูไล่งูกันไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียง
จำเสียงได้ว่าเป็นเสียงลุงสมบัติตะโกนขึ้นมาบอกเจอแล้วเจอแล้ว
ทุกคนก็เลยวิ่งไปตามเสียงเลยค่ะแล้วก็ไปเจอศพน้องชมพู่
หลังจากนั้นลุงพลคือคนที่รีบวิ่งมาดูแล้วก็นั่งซุดตัวร้องไห้ลงข้างศพน้องเลย
แล้วก็บอกทุกคนว่าอย่าเข้ามาใกล้ศพนะ
ซึ่งจากสภาพศพน้องชมพู่เนี่ยลุงถ้วยประมาณการจากความคิดเห็นของตัวเองนะคะ
บอกว่า ต้องมีคนอุ้มน้องขึ้นมา น้องไม่สามารถเดินขึ้นมาเองถึงจุดนี้ได้แน่
เพราะว่าจุดพบศพอยู่ไกลจากบ้านแล้วก็อยู่ในจุดที่สูงชันมาก
ปีก่อนลุงถ้วยเคยขึ้นมาล่าสัตว์ยังไม่เคยขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เลย
พอเราขึ้นไปปุ๊บลุงอะ เจอศพก่อนลงรองเท้า อ๋อลุงไปอยู่จุดที่เจอศพก่อน ครับคันซีเมนต์ก็สมบัตินั่นแหละ
เจอแล้ว ครับ แล้วก็ ผมก็ยื่งเบสไปก็เห็นลุงพลเลน
มาทางไตได้ขึ้นมาก็ไปใกล้น้องเลย แล้วผมก็เดินลงไปเลย
มันก็ห้างสำเหล่าเสาไฟฟ้านี่แหละครับ คุณสมบัตินะครับผมนะผมตามหลัง
แล้วก็มีผู้หนึ่งอยู่ใกล้ผมละขึ้นมานะ
ผมก็ลงไปยืนค่อยเบิ้งกะ อ่านลุงพลกะ
มาไกลหลายเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่เขามา
แล้วก็ผมก็ถอยขึ้นมา แล้วก็มีผู้ข้างๆผมก็ลงไป ลงไปเบิ้ง
เพราะว่ามันอยู่ทางเทิงมันมันละปิ้นโหขึ้นมาทางชุ่มผมได้ อันคนตายนั่น
ลุงพลน่ะมันอะไรอยู่ทางใต้อยู่ทางค้างทางเท้าเท้าผู้ตายนั่นแหละ
ผมก็ตามคือเก่าเพราะมันมันเช้านั้นมันงูมันเจองูผมได้
งูน้อยตัวหนึ่งแล้วเขาก็ดินงูแล้วก็
คันนั้นบ่เจองูเนี่ยสงสัยละกายไปอยู่ได้ชุมผมนี่
กับลุงสมบัติไก่ผมก็ยางลงไปเบิ้งไกลไกลทำนี้ละ
โอ้ยพอเห็นศพแล้วเป็นจะได
น้อยนอนแรงอยู่นอกคำนอนหงายบ่มีเสื้อผ้ารถ
ผมเห็นหมดแล้วสภาพผมก็ว่าผมบังคับอยู่ดอก
ปัดตุ๊กตาแล้วข่าวกันผลอยู่ โย่ว่ะ แล้วก็ลุงพลก็โดนเข้ามาแล้วก็นั่งให้อยู่
ลุงพลนั่งให้ยากับลุงพลก็ยางออกมาผมก็ยางขึ้นมาอยู่ในมงกืบ
ไหนยังได้เห็นเกิบเห็นชบหึงแล้วยังได้ขึ้นมาเห็นเกิบ
เขาว่าโอ๊ยมันอันเดินขึ้นไปตายเองได้บ่มีใดผมก็ว่าขึ้นไม่ได้
ผมขึ้นกลางเย็นมื้อไปหานี่ยังขึ้นไปบ่ถึงเลยได้
สองมือซ้อนนี่ผมนี่ขึ้นไปกระพักที่เฮ้าขึ้นผู้ไป
ผู้แรกเลยเป็นกระพักเพลงนะกระพักนั้นนี่ผมขึ้นไป
มือที่สองนี่หาทูขึ้นว่าทูแหละ
เด็กก็พักตัวมันตายบ่ได้คืนฮอต

แต่คุณลุงก็เชื่อว่าเด็กคนเดียวขึ้นไปไม่ได้ไม่ได้

ตามหมาไปไปได้ไหม
น้อยก็ขึ้นไปนี่เพื่อหิวน้ำตายเท่านั้นแหละ
ระบืนขึ้นหม้อเด็ดได้คราวนั้นเด็ดเด็ด

แล้วผมเนี่ยไม่ได้คิดทั้งอื่นทั้งไก่เห่า
มันบ่มีหลักฐานซื้อดอก
คนในพื้นที่อยู่ฮันอีกครับ
เขาบอกรู้จักตัวตนว่าผู้นั้นผู้นี้

นอกจากนี้คุณระวิการยังได้มีการไปพูดคุยกับนายโชชช่วงด้วยนะคะ
นายชดช่วงเนี่ยคือคนที่ป้าย้อม
ป้าย้อมเป็นพยานที่ให้ข้อมูลว่าเห็นรถแบ็คโฮลอยู่ใต้ต้นมะม่วง
คือป้ายอมเนี่ยให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
มีคนเขียนจดหมายขู่วางไว้หน้าบ้านตรงแคร่

ช่วงนายโชช่วงคนนี้เป็นพี่ชายของนายเสริม
หรือว่าน้าเสริมน้าเขยของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
กระซิบข้างหูทำนองคล้ายกับ

เป็นคนเดียวกันหรือเปล่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คุณระวิการเราก็ไปพูดคุยเรื่องนี้ให้กระจ่าง
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะจริงนายโชดช่วงเนี่ย

ลักษณะเหมือนมีผู้มีอิทธิพลเหมือนกันนะ
นายโชติช่วงก็ยืนยันกับคุณระวีการนะคะว่า

ไม่ได้เขียนจดหมายข่มขู่ป้ายอม

เตือนในกรณีของคดีนายนาริน

ทำอนาจารย์หลานตัวเองวัยห้าขวบว่า

เดี๋ยวระวังมันจะพานกลับมาหาตัวนะ

เป็นคนที่ดูมีอิทธิพลข่มขู่คนอื่น

เขายืนยันบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงาน

สอดส่องพวกขนไม้เถื่อนในอำเภอดงหลวง

ก็เคยใช้ปืนยิงขู่ให้จอดเพื่อตรวจค้นเหมือนกัน

เพราะหน้าที่นี้ของเขาหรือเปล่า

คิดว่าเขาเนี่ยทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นคนที่น่ากลัวอืม
ความจริงแล้วเขาบอกว่ามันคือการปฏิบัติงานและเป็นการปฏิบัติงานในอดีตด้วย
เขาเองก็ให้ดูร่องรอยกระสุนปืนเนี่ยค่ะที่เคยถูกยิงใส่หน้ารถตัวเองที่บอกว่า
บางทีเวลาจะขอตรวจค้นรถที่ต้องสงสัยแล้วโดนยิงสวนกลับมาแบบเนี้ย
ส่วนประเด็นเรื่องของนายเสริมหรือว่าน้าเสริมเนี่ยนะคะสมัยเป็นวัยรุ่นก็พอตัวเหมือนกันนะ
มีเรื่องชกต่อยกับคนหมู่บ้านอื่นแต่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
และไม่เคยเอาปืนไปไล่ยิงใครตามที่ถูกกล่าวหาด้วยและยิ่งพอโตขึ้นอายุมากขึ้นก็ไม่มีใครทำพฤติกรรมแบบนั้นแล้ว
ปัจจุบันนี้ในเสริมเนี่ยก็มาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ย้ำอีกครั้งว่าไอ้เรื่องจดหมายขู่อะไรที่ป้าย้อมพูดเนี่ย
ตัวเขาหรือจะนายเสริมน้องชายเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ป้องกันแบบยิงปืนขึ้นฟ้าป้องกันตัวแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนอะ
พวกไม้พยูงพวกยาเสพติดเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มไล่รถไม้
เขาจะยิงปืนไล่ยิงยิงขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ
ยิงข่มขู่ไปให้เขาจอดแบบนี้ครับ
ไม่เคยถูกยิงสวนเลย
ยิ่งทำงานแบบนี้เรายิ่งน้อยกว่าเขา
คนในหมู่บ้านยังเยอะกว่าใช่ไหมเราจึงทำงานสวนทางกับเขาอีก
เราที่เป็นคนน่าจะกลัวกลัวเขาดีกว่าเขาจะมากลัวเราผมว่านะ
คือตอนนี้เหมือนคนในหมู่บ้านก็ไม่รู้แล้วอะค่ะว่าใครเป็นใคร
ก็ระแวงกันไปหมดว่าเธอหรือเปล่าฉันหรือเปล่าเขาหรือเปล่า
นายโชชุ่มบอกว่าวันนี้ตอนเช้าเนี่ยเจอลุงพลที่วัดด้วยนะ
เพราะว่าวันนี้วันพระใหญ่นะคะก็ไปทำบุญ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มองว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนที่ดีกับครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็ครอบครัวของเขามาโดยตลอดด้วย
ก็ไม่คิดว่าลุงพลจะเป็นคนทำเรื่องแบบนั้น
ส่วนทางด้านของนายเสริมนะคะคุณระวีการก็ไปพูดคุยกับนายเสริมเหมือนกันนะ
กับน้าเสริมเนี่ยก็ยอมรับล่ะค่ะว่าเออยอมรับเลยแหละ
สมัยวัยรุ่นก็มีเรื่องของคนต่างหมู่บ้านตามภาษาวัยรุ่นอะเลือดร้อนอะ
แต่ไม่เคยเอาปืนไปไล่ยิงใครตามที่ถูกกล่าวหานะ
เพราะว่าถ้าเขาประวัติไม่ดีเนี่ยคงไม่ได้มาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นานถึง เจ็ดแปด ปีจนถึงป่านนี้หรอก ถามว่ากังวลไหมที่อาจจะถูกชาวบ้านมองตัวเขาและพี่ชายในแง่ลบเรื่องที่ว่าเป็นอันธพาลบ้างเป็นผู้มีอิทธิพลบ้างเขาบอกเขาไม่กลัว ตัวเขาเนี่ย
ใจไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนประเด็นที่มีพระรูปหนึ่งออกมาทำนายเรื่องคนร้าย
ว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นคนสืบสายเลือดอะไรต่างนานาเนี่ย
พระที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะน้าเสริมก็บอกเลยว่า
จริงแล้วเป็นพระสงฆ์เนี่ยไม่น่ามาทำนายเรื่องอะไรแบบนี้นะ
ไม่น่าใช่กิจของสงฆ์ตอนนี้ครอบครัวไม่ได้กังวลเรื่องใคร
มองมาถึงคนใกล้ชิดในครอบครัวว่าจะเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่เลย
สิ่งเดียวที่คนทั้งครอบครัวกังวลก็คือว่า
จะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ไม่ได้มากกว่า
เป็นสมัยวัยรุ่นนะสมัยสิบแปดสิบเก้าปี
ผมอายุสิบแปดสิบเก้าปีก็สมัยรุ่นกินเหล้าเมาก็มีทะเลาะกันบ้าง
ก็เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วที่ชาวบ้านกกตูม
จะมาหาเรื่องคนที่บ้านหมู่บ้านกรอกนี้
เพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ ก็มีบ้าง
แต่ไม่มีนะที่จะเอาปืนไปหาไล่ยิงกันไม่มี
ชาวบ้านเขา บางทีเขาก็ไม่รู้นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้บอกนะ
บางทีเขาก็ไล่รถไม้รถขนไม้มา
พอผ่านบ้านก็มีการยิงยิงสกัดรถเพื่อที่จะหยุดไอ้พวกไอ้ขนไม้ให้ได้
มันก็เป็นเรื่องปกติของเจ้าหน้าที่เขา ผมคิดนะ
แต่ชาวบ้านเขาจะมองไปอีกแง่อีกอย่างผมก็ไม่รู้นะ
มันก็กังวลนะก็อยากให้เจ้าหน้าที่แก เขาจับคนร้ายได้
เพื่อจะชาวบ้านก็จะได้ทำงานปกติ

ชาวบ้านก็บางทีก็จะไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ไป
เจ้าหน้าที่เรียกไปสอบอย่างนั้นอย่างนี้
เสริมนี่ก็เป็นสามีของน้าตาย ค่ะ
เป็นน้าเขยน้องชมพู่บ้านหลังที่เป็นเจ้าของต้นมะม่วง
ใช่ที่ว่าเป็นต้นมะม่วงจุดสุดท้ายที่เห็นน้องชมพู่นั่นแหละ ครับ
ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ครอบครัวของน้องชมพู่ไปทำบุญที่วัดกันนะฮะ
ที่วัดถ้ำภูผาแอกนะฮะวัดที่บ้านกอกนะครับ
ที่ชาวบ้านก็นับถือเคารพบูชานะครับ
วันนี้ไปทำบุญวันเข้าพรรษากันนะฮะ
คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ด้วย

ตายน้าเสริมนะครับน้ากระแต น้าฝนนะครับ
ไปทำบุญกันหมดนะครับในวันนี้นะฮะ
นำข้าวปลาอาหารสังขทานเทียนพรรษาไปถวายพระด้วยนะครับ
ลุงพลลุงแตนลุงพลกับป้าแตนอันนี้ก็มานะ

มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ
เหมือนกับลุงพลกับป้าแตน ป้ากับลุงเขยน้องชมพู่เขาแยกไปอีกจุด

ได้นั่งรวมกันก็ก็ธรรมดาแล้วฮะ
เพราะว่าลุงพลเองเขาก็ถูกจับจ้องถูกจ้องมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้พูดได้คุยกันเลยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องลุงพลกับป้าแตน

แล้วร่างทรงก็บอกว่ามีวิญญาณน้องชมพู่มาเข้าร่าง
คุณแม่น้องชมพู่ก็ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไ
นั่งห่างกันแบบด้านหน้ากับด้านหลังเลยนะคะเนี่ย

ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ถ้าไม่ได้มาพร้อมกันมาถึงแล้วคนเต็มสารา

มันก็ไปเบียดกันลำบากมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับวันนี้ก็ซื้อชุดนักเรียนซื้อเครื่องเขียนมาให้กับลูกสาวนะครับมาถวายพระนะครับ
ตั้งใจขอให้บุญกุศลทั้งหมดเนี่ยไปถึงลูกสาว
ทำพิธีเสร็จก็ไปกรวดน้ำนะครับนำน้ำไปเทที่ต้นจำปานะฮะ
ส่วนเรื่องลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะ คือคุณแม่น้องชมพู่คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่า
ตอนนี้ก็ยอมรับว่าก็ยังลำบากใจกันอยู่ที่จะคุยอะไรกันนะครับ
ที่ไม่ได้นั่งร่วมกันในตอนทำบุญตอนเช้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะนั่งแยกนะ

ทุกครั้งที่เรามาวัดเราจะรู้เลยว่าใครจะนั่งตรงไหนคือด้วยความเคยชินอะ
ถ้าอย่างพ่อก็คือแม่จะเข้าไปนั่งก่อนแล้วเวลาพ่อเข้าไปพ่อจะรู้ว่าต้องนั่งตรงไหน
โดยที่ไม่ต้องนัดกันไม่ได้คุยค่ะ
ทำไมไม่คุยอะไม่อยากคุยหรือว่าไม่มีอะไรจะคุยเลย
ไม่มีอะไรจะคุยมากกว่า ก็อึดอัดใจเหมือนกันนะ
แม่บอกเลยว่าตอนนี้แม่ก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเขาเหมือนกัน ไม่รู้เมื่อไหร่ด้วย
ลุงพลนะฮะวันนี้ที่ไปทำบุญเนี่ยเราได้เจอนะครับลุงพลบอกว่าวันนี้ก็มาทำบุญนะแล้วก็ขอพรพระอยากให้ความจริงกระจ่าง
ตัวเองจะได้พ้นผิดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยเสียทีนะวันนี้ก็ตั้งใจขอให้บุญกุศลที่ทำเนี่ยส่งไปถึงหลานสาวด้วยก็ไปกรวดน้ำที่ต้นวาสนาจะได้เจอแต่ความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องที่นั่งที่มาถึงวัดเนี่ยลุงพลบอกว่าตอนแรกก็นั่งข้างภรรยาป้าแตนนั่นแหละแล้วต้องลุกออกไปก่อนเพราะว่าต้องไปนั่งใกล้ๆพระ ไปช่วยท่านเวลาที่ทำพิธีต่างๆนะส่วนเรื่องที่ไม่ได้ไปนั่งรวมกับพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้วก็กลุ่มญาติๆก็ไม่มีอะไรนะครับปกติเวลาไปงานไปการไปไหนกันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ที่ยังไม่ได้คุย
กันกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ลุงพลก็บอกว่าก็เนื่องจากยังลำบากใจอยู่เหมือนกันแหละที่จะคุยกัน
น่าจะน่าจะอึดอัดใจเกือบทั้งหมู่บ้านไม่ครับเราไม่ได้เน้น ก็ครอบครัวใครจะนั่งตรงไหนก็นั่งตามสบายเราไม่ได้เน้นว่าต้องแยกครอบครัวนามสกุลนี้ต้องเดินนั่งนั่งนั่งนั่งนี้ไม่ใช่ คือใครสะดวกนั่งตรงไหนก็นั่ง
เพราะเรารวมใจมาทำบุญกันอยู่แล้ว
คุณผู้ชมไหนก็มาที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วนะคะมีเรื่องแปลกมาเล่าให้ฟัง
อันนี้พระท่านเล่าให้ฟังเองเลยนะคะคุณนฤทธิเนี่ยไปพูดคุยกับพระอธิการบุญมา
เจ้าอาวาสวัดค่ะบอกว่ามีหมาวัดตัวหนึ่งถูกยิงตายอ่า
หมาวัดตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแด่นนะคะเป็นหมาวัดตัวแรกแรกเลยที่มาอาศัยอยู่ที่วัด
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือโดนยิงมาแน่นอน
ไปเจอนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ถุนกุฏิหลังเก่าของวัด
ไม่รู้ว่าใครมายิงหมาตายก่อนวันพระใหญ่ เจ้าอาวาสท่านบอกว่าบาปมาก อืม ครับ
จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้คดีน้องชมพู่ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับหมาเหมือนกันนะคะ
ไหนจะมีเจ้าปลาส้มใช่ไหมหมาตัวที่น้องชมพู่รักมาก
แล้วก็ต้องมีการเอาดีเอนเอไปตรวจตรวจสอบเทียบกับขนหมาอะไรอีกอะครับ
แต่คิดว่าเจ้าแด่นก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะคะ
แต่เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องเศร้าใจที่เกิดขึ้นก่อนวันพระใหญ่นี่แหละค่ะ
ที่มีคนมาดักยิงหมาวัดจนตายแบบนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเจอหมอธรรมหรือว่าหมอทรงคนหนึ่งนะ
เขาอยู่ในพื้นที่ตำบลกกตูมนะครับ
เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่
แล้วก็รถแบ็คโฮคันสีเหลือง
ที่ไปเจออยู่ที่แถวภูเหล็กไฟ

เขาต้องดูข่าวช่องเรานะคุณภาคภูมิ
นำเสนออะไรไปปุ๊บนิมิตเรื่องนั้นปั๊บเลยนะ
ก็เขาอาจจะนิมิตของเขาเองก็ได้
คือคำถามเรื่องรถแบ็คโฮลสีเหลืองก็คือว่า
ทำไมไปเจอวันที่สิบหกพฤษภาคม
อยู่ห่างจากศพประมาณสามร้อยเมตร
แต่สิบเอ็ดพฤษภาคมบางคนบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัว
เขาก็ยังเห็นอยู่ที่ตรงจุดต้นมะม่วงที่เด็กไปขุดดินเล่น
เอาลูกมะม่วงไปหยอดหลุมที่หมามันขุดดินเอาไว้
ตกลงจะมีคนพยายามเบี่ยงเบนประเด็นทำให้ตำรวจ
งุนงงสงสัยหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า ค่ะ
เราก็เอารถแบ็คโฮคันสีเหลืองคันนี้ไปด้วย
ลักษณะคล้ายกับที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีที่เจอ
บนภูเหล็กไฟ เขาก็ได้หลับตาบริกรรมคาถาอยู่สักครู่นึง
แล้วก็บอกว่าคนที่มาอุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ยเป็นผู้หญิงผิว
ผิดใจกับคนในครอบครัวน้องชมพู่ แล้วก็จ้องที่จะมาอุ้มน้อง
ชมพู่ไปจากครอบครัวเนี่ยหลายครั้งแล้ว ก่อนที่จะมาตัดสินใจ
อุ้มน้องชมพู่ไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเพราะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยปลอด
คนเป็นวันที่ชาวบ้านเนี่ยเขาออกไปไล่ไปสวนไปทำการเกษ
กันเยอะ ค่ะ อุ้มน้องชมพู่ไปจากบ้านแล้วก็พาขึ้นไปนู่นเลยไป
ซ่อนไว้ตรงใต้หินก้อนใหญ่บนภูเหล็กไฟนะฮะแล้วก็จับเด็กถอดเสื้อผ้าปล่อยทิ้งไว้จนน้องเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนคนที่เอารถแบ็คโฮขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟเป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ผิวขาวสูงผมสั้น ก็เอาขึ้นไปวันเดียวกันนั่นแหละคือสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่เอาขึ้นไปทิ้งไว้ตอนกลางวัน น้องชมพู่เนี่ยตอนประมาณเก้าโมงเช้านะฮะที่ถูกจับตัวไป
คดีน้องชมพู่หมอธรรมคนนี้บอกว่า มองแล้วนิมิตอะไรล่ะตำรวจจับคนร้ายไม่ได้แน่
เพราะคนร้ายคนนี้ฉลาดมากรอบรู้มากและตอนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านอย่างสบายใจ

จับบ่ได้ เออบ่ได้จับบ่ได้ จับไม่ได้ด้วยครับ

หมอธรรมคนนี้ก็บอกว่าอย่างนี้แหละบอกจับไม่ได้
เรื่องแบ็คโฮเนี่ยก็พยายามจะหาคำตอบอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบางคนบอกเห็น
บางคนเห็นตรงต้นมะม่วงบางคนเห็นอีกจุดหนึ่ง
บางคนบอกไม่เห็นครับล่าสุด
เราก็เลยไปสอบถามช่างวาค่ะจำได้ใช่ไหมคะ
ช่างวานตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วย
เพราะว่าทำงานใส่ไม้อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่
ใกล้กันมากที่สุดเลยเราก็เลยไปถามช่างวาว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยที่ช่างวาเดินมาดูตรงจุดเกิดเหตุ
ว่าเออพอรู้ว่าน้องหายตัวไปเห็นรถแบ็คโฮไหมครับ
ช่างวาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเดินไปพร้อมกับนายโชธช่วง
แล้วก็เด็กคนนึงแต่ไม่เห็น
ไม่เห็นรถแบ็คโฮลอยู่ในหลุมเลยนะ
เห็นแค่มะม่วงสามลูกสี่ลูกอยู่ในหลุมเท่านั้นแหละ
คุณกิติศักดิ์เราก็สงสัยอีกอะว่าเอ๊ะ
ก่อนหน้าที่ยังไม่มีประเด็นเรื่องแบ็คโฮล
ช่างวาไม่เห็นเคยเล่าให้ฟังเลยว่าเดินไปตรงหลุมหน้าบ้านน้าตายด้วย
ช่างวาตอบว่าไงรู้ไหมคะ ไปฟังค่ะ ทำไมฮะ
ผมถามจริงๆนะทำไมตอนแรก
ก่อนหน้านี้ที่ผมถามพี่ว่าได้เดินไปทางนั้นไหม
หลุมนั้นไหมแล้วได้เห็นอะไรไหมเห็นรถไหม

แล้วทำไมตอนนี้มันพอมันมีประเด็นเรื่องรถแมคโครมาเนี่ย
ทำไมพี่ถึงบอกว่าพี่ถึงเดินไปตรงนั้นแล้วพี่ไม่

ทำไมก่อนหน้านี้ทำไมถึงพี่พี่ถึงไม่ตอบแบบนี้ครับ
ก็ยังคิดไม่ออกไงขนาดว่าแมคโครยังย้ายหลุมได้เลย ก็เรียบเรียงมาที
ละนิดทีละหน่อยเออจำได้ว่าได้ไปไปจริงๆวันนั้นอะ ไปกับนายช่วงแล้วก็มีน้องน้ำเพชรเหรอแม่เขา
ลูกของพัชรีจะโดดเข้าไปในหลุม

จะดูรอยเท้าเด็กวันนั้น
อืมแล้วทำไมเพิ่งเหมือน อ้าว

ใช่มันก็นานแล้วตั้งห้าสิบสามวันแล้วมั้ง

ไม่เห็นรถแมคโครไม่เห็นแน่นอน

ใครจะไปนับเล่าก็สามสี่
ลูกขึ้นไปอะ อืมอ้าวสามสี่ลูกขึ้นไปไหนบอกไม่ได้นับ
ก็ไม่ได้นับประมาณ เวลาผมมันมีแค่ประมาณนั่นแหละ
ช่างวาบอกว่าเพิ่งนิมิตออกครับ

ถ้าเพิ่งคิดออกก็คือเพิ่งคิดออกแต่ว่าถ้าเพิ่งนิมิตออกนี่คือฝัน
อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะก็ไม่รู้แหละ
อาจจะตื่นเต้นก็ได้ได้คุยกับคุณกิติศักดิ์ใช่ไหมได้คุยกับติใช่ไหม
หน้าตาก็ดูปลื้มคุณกิติศักดิ์ เราก็เพิ่งนึกออก
หรือแกอาจจะมีทรงมีอะไรแกอาจจะเป็นหมอธรรมอะไรของแกอยู่หรือเปล่า

นอกจากเป็นช่างไม้แกก็อาจจะมีอะไรของแกบางอย่าง

เอาเป็นว่าไม่เห็นช่างวาวบอกว่าไม่เห็น
เรากลับไปหาป้าย้อมอีกทีนึง
ป้ายอมเอาจริงคนอื่นไม่มีใครเขาเห็นกันเลยอะ
ป้าเห็นอยู่คนเดียวอะเออครับป้ายอมแกก็ยืนยันว่า
ก็ป้าเห็นนะป้าเห็นแบ็คโฮลอยู่ในหลุมจริง
สดิ้งนั่นแหละเป็นคนพาป้าเดินไปดูที่หลุม

ไปคุยเขาก็ช่วยเขาทำไล่ไถนาบ้างด้วยเนี่ย

เดี๋ยวเวลาเขาทำมาหากินใช่ไหมเวลาชวนเขามาคุยอะ
ต้องช่วยเขาเนี่ยทำนาด้วย

ยอมก็บอกว่าวันนั้นไม่ได้มีแค่ป้าคนเดียวที่เห็น
ชาวบ้านคนอื่นก็เห็นครับแต่ป้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนไม่กล้าพูด
ทุกคนเหมือนกลัวไม่อยากจะยุ่ง
แต่เวลาเจอกันตอนดำนาก็จะบอกว่าเห็นเหมือนกันนะ
คือเขาต้องมาคุยความจริงกันตอนดำนา
นี่คือสาเหตุที่คุณกิติศักดิ์มาดำนากับป้ายอม
ในครอบครัวน้องชมพู่เห็นรถแบ็คโฮกับป้าย้อมในวันนั้น
ยังกลับคำเลยบอกว่าไม่เห็น
ยอมตอนนี้รู้สึกเสียใจแล้วเหมือนกันที่ที่พูดความจริงอยู่คนเดียว
แล้วก็คิดว่ามันจะต้องมีเงื่อนงำอะไรปิดบังเอาไว้แน่เลย
เราออกสื่อไปเขาก็แก้ได้แก้ได้แก้ได้เหมือนครูกับเด็กนักเรียน
ป้าเป็นเด็กเขาเป็นครูอาจารย์
ครูเจอแต่ก่อนเขาว่าไม่ได้เดินผ่าน
บัตรแม่โคออกมาฉันเดินผ่านเจอแต่ลูกมะม่วง
น้องเจ๋งก็เจอแต่มะม่วง
แล้วก็สดิ้งก็เจอแต่มะม่วง ทั้ง ครับ
ทั้งที่ชี้ให้ป้าเป็นคนแรก
ชี้ไปเลยนะในหลุมอะนะ จ้ะน้องดิ้ง

ก็เดินเลยป้าเห็นป้าก็พูดไปตามเรื่องของป้าเห็น
เหมือนที่เขาเจอรองเท้าเขาก็มาบอกว่าเออเจอรองเท้า
เสียใจค่ะ เสียใจที่ออกมาช่วยแล้ว

ทีนี้มีชาวบ้านกกอกคนนึงเขาก็แสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกว่าจริงแล้วการที่รถแบ็คโฮลมันขึ้นไปอยู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
น่าจะมีคนเอาขึ้นไปทำพิธีหรือเปล่า
เหมือนกับว่าเป็นของเล่นชิ้นสุดท้ายที่อยู่กับน้องชมพู่อะไรอย่างนี้
คือเอาขึ้นไปทำพิธีเรียกขวัญเพื่อให้น้องกลับมาอะไรแบบนี้ไหม
ก็อาจจะเป็นประเพณีความเชื่อท้องถิ่นก็ได้ คุณกิติศักดิ์ก็เลยถามต่อ
เดี๋ยวนี้เขาถามเก่งมากนะไม่ได้คำตอบเขาไม่หยุดเขาก็ถามต่อเลยว่าอะ
ถ้าจะเอาไปเรียกขวัญอะไรแบบเนี้ยคนที่จะเอารถขึ้นไปทำพิธีเรียกขวัญเนี่ย
จะเป็นใครได้บ้าง ชาวบ้านก็บอกเอ้าก็ต้องคนใกล้ชิดหรือไม่ก็คนในครอบครัวนั่นแหละ อืม
ยังหรอกตอนนั้นยังหรอกตอนหานั่นแหละมันอาจจะเป็นไปได้มัน
ตั้งสามสี่วันไม่ใช่เหรอถึงเจอก็เรียกขวัญเรียกอะไรตามประเพ
นี่เขาเชื่อเลยมันก็มีนะอย่างนี้มีเรา ไม่ฟัน คือก็คนใกล้ชิดเขาก็พวกที่เอาไปคนรู้จักกันหมดอะทั้งหมู่บ้านก็อาจจะถือไปน้องเนี่ยเอาของเหลือไปเรียกมันมาด้วยเนี่ย ซึ่งคนที่จะเอาขึ้นไปคือ
ของเล่นมาแล้วลูกอาจจะนะอาจจะเป็นไปได้ ครับอาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะไม่มีเจตนา

อันนี้ผมไม่ฟันทงนะมันเป็นไปได้ประเด็นนี้
มันก็เป็นเหตุผลที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน

แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือในเมื่อประเด็นเรื่องรถแบ็คโฮคันสีเหลืองคันนี้เนี่ย
ตอนนี้กำลังคุยกันหนักขนาดนี้ถึงขั้นชาวบ้านบางคนเห็นบางคนไม่เห็น
แล้วก็คือเสียงแตกอย่างนี้เลยเนี่ย
คนที่หยิบไปวันนั้น เออเขาก็น่าจะออกมา

นะอ่าก็ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีนึง ค่ะ

เมื่อช่วงสายสายหลังจากทำบุญเสร็จ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยตำรวจมาเชิญตัวไปสอบสวนสอบถามข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เราก็พยายามจะสอบถามนะโทรไปถามคุณแม่ว่าเอ๊ะคุณแม่คุณพ่อตำรวจพาไปสอบที่ไหนล่ะ
คุณแม่บอกว่าบอกไม่ได้ ที่โทรไปเนี่ยบอกว่าบอกไม่ได้
ไม่ใช่ไม่บอกนะฮะแต่คุณแม่บอกว่าบอกไม่ได้เพราะยังไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจจะพาไปสอบที่ไหน
เราก็ไปเห็นรถกระบะคันนี้นี่คือรถกระบะของกระแตนะฮะกระแตคือน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่
ไปจอดอยู่แถวแถวบ้านช่างวา ก็ถามไปถามมาได้ความว่ากระแตเนี่ยขับรถไปรับพ่อกับแม่น้องชมพู่แล้วก็น้าตายด้วย
ก็มาจอดรถไว้ที่นี่ แล้วมีรถตำรวจมารับไปอีกทีนึงนะฮะไปสอบทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามติดต่อทั้งวันจนเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะโทรศัพท์ไปหาคุณแม่น้องชมพู่นี่คือภาพเมื่อช่วงเช้าที่ไปทำบุญนะ
เมื่อสองทุ่มเนี่ยทีมข่าวของเราโทรไปก็คุณแม่น้องชมพู่รับสายแล้วบอกว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะตำรวจเรียกไปสอบวันนี้เนี่ย
ไม่ได้มีอะไรแต่ตำรวจแค่บอกพ่อกับแม่น้องชมพู่ว่าตอนนี้สิ้นข้อสงสัยในตัวพ่อกับแม่น้องชมพู่แล้ว
นี่คุณแม่บอกนะฮะว่าตำรวจสิ้นข้อสงสัยในตัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้วนะครับ
แต่ที่เชิญไปในวันนี้เนื่องจากมีอะไรบางอย่างที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ต้องช่วยเหลือตำรวจ
ในการติดตามตัวคนร้าย เราก็ถามต่อว่าแล้วมันคืออะไรล่ะคุณแม่บอกว่าบอกไม่ได้
ได้อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของสำนวนคดีไงบางทีมันเสียรูปคดี นะครับอันนี้คือความคืบหน้าทั้งหมด ใช่
วันนี้ห้าสิบห้าวันพรุ่งนี้วันที่ห้าสิบหกเดี๋ยวดูกันต่อว่าจะคืบหน้ายังไงบ้าง ใช่ค่ะ